เวลานี้หลายคนก็เดือดร้อนกันนั่นแหละนะครับแต่ก็มีคนที่ไปฉวยโอกาส
ไปซ้ำเติมความเดือดร้อนของผู้คนนะครับอย่างที่ราชบุรีเนี่ยมีแม่ค้าคนหนึ่ง
ก็แน่นอนว่าเจอพิษโควิดสิบเก้าเธอก็หวังว่าจะไปกู้เงินมาลงทุนนะ
เอามาขายของเอามาจ่ายค่างวดรถจักรยานยนต์แต่ไปเจอแก๊งต้มตุ๋น นะ อืม
ศูนย์เงินเลยบอกถ้าอยากได้ห้าหมื่น โอนมาก่อนห้าพัน สุดท้ายหายเงียบ
ไปแอบอ้างชื่อบริษัทต่างๆเยอะแยะนะครับเตือนภัยกันนะครับทุกผู้ชมครับที่ราชบุรีนะครับ
ร้านนี้เป็นร้านขายส้มตำนะฮะที่โพธารามนะครับอำเภอโพธาราม
ผู้ที่เป็นผู้เสียหายเป็นแม่ค้านะครับชื่อนางสาวเบนจพันธ์ปันคำอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ไปกู้เงินลักษณะกู้ออนไลน์นะเธอบอกว่าช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยขายของไม่ดีนะครับ
คือทุนที่มีมันก็เริ่มหมดแล้วก่อนหน้านี้เพิ่งไปออกจักรยานยนต์มาใหม่ด้วย
ไม่มีเงินไปจ่ายค่างวดรถห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่ฮะหลักฐานนะครับที่เธอเอาให้ดูนะครับ
เธอบอกว่าได้รับสายจากหมายเลขนี่ยังจำเอาไว้เลยนะฮะยังบันทึกเอาไว้
อ้างว่าเป็นบริษัทสินเชื่อแห่งหนึ่งบอกว่าเธอสามารถกู้เงินได้
ไม่ต้องมีคนค้ำประกันก็เลยแอดไลน์ไปหาเพราะเขาบอกให้แอดไลน์ไป
ก็กรอกข้อมูลสมัครผ่าน เนี่ยช่องทางที่เขาบอกมานะฮะเบอร์โทรนี้ถ้า ท่านถูกแอบอ้างอะไร
ท่านไปแจ้งตำรวจเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ศูนย์สองที่โทรไปหาแม่ค้าส้มตำนะครับ
พอสมัครเสร็จ บริษัทนี้บอกว่าสามารถกู้เงินได้ห้าหมื่นบาท แต่ต้องมีเงินค้ำประกัน ห้าพัน บาท
เธอก็หลงเชื่อต้องโอนเงินค้ำประกันไปก่อนห้าพันบาทเธอหวังกู้ห้าหมื่นเธอก็โอนไป
ต่อมาทางบริษัทแจ้งว่าอนุมัติสินเชื่อให้แล้วนะแต่เลขบัญชีของเธอที่ส่งไปให้เนี่ยมันผิดไปตัวหนึ่ง
โอนห้าหมื่นยังไม่ได้ต้องมีค่าดำเนินการแก้ไขก่อน สองหมื่น เธอไม่มีเงินสองหมื่น
จะโอนให้ก็ปฏิเสธ แล้วก็งั้นขอห้าพันคืนก็แล้วกัน ที่ว่าต้องโอนไปก่อน
พันเนี่ยเป็นค่าค้ำประกงค้ำประกันเนี่ย
ปรากฏว่าบริษัทนี้ฮะ อ้างจะฟ้องผิดสัญญงสัญญาแบบอ้างอะไรไปเรื่อยเลย
เนี่ยครับ อย่าไปรวมอย่าไปรวมตัวเชื่อแบบมันมีเยอะนะแอปแบบนี้อะพี่ มันทำ
เหมือนของจริงเลยพูดแบบเหมือนจริงเลยแต่มันไม่ใช่อะ
แล้วมีการบอกว่าถ้าแก้ไขบัญชีน่ะคือต้องโอนมาเพิ่มอีกสองหมื่นแล้วจะได้แล้วจะได้คืนอะเจ็ดหมื่นห้า
ภายในสิบนาทีจะโอนคืนกลับมาให้ โอนไปห้าพันแล้วยังจะบอกให้โอนสองหมื่นอีก แก้ไขเลขบัญชี
หนูบอกพอเลขบัญชีมันก็ถูกแต่พอโอนตังไปทีไรเนี่ยบอกว่าเลขบัญชีผิดทุกทีเลยหนูบอก
เนี่ยไปแล้วห้าพันจะเอาอีกสองหมื่นนะดียังไหวตัวทันนะครับทุกผู้ชมครับเธอบอกเธอพยายามทวงห้าพันบาทคืนนะครับไม่ได้นะฮะ
ไปสืบหาข้อมูลบริษัทนี้ คือจนรู้ว่าบริษัทเนี้ยที่เขาอ้างนะ ที่คนที่โทรมาเอาเงินเนี่ยอ้างคือบริษัทกรุงไทยเยาวราชจำกัด
เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ที่ราชบุรีนะ มีบริษัทอื่นอีกนะฮะก็พยายามติดต่อนะเบอร์ไปแจ้งความที่สภ.โพธารามตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งนะฮะกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ สุดท้ายไปตรวจสอบเนี่ยพบผู้เสียหายอีกยี่สิบ ถึงสามสิบรายที่เป็นผู้เสียหายนะฮะที่ถูกบริษัทที่เขาแอบอ้างชื่อมานะครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะจากการตรวจสอบเนี่ยมีผู้เสียหายลัก

สอบข้อมูลในสัญญาแล้วก็ติดต่อไปที่เบอร์ลูกค้าที่ส่งมาขอทำการยกเลิกสัญญาค่ะก็เลยรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้บริษัทแจ้งความแล้วนะคะที่สภ.โพธารามนะคะ
ข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพราะว่าทางบริษัทเขาก็ได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะ
ไปแอบอ้างชื่อเขานะคะ แล้วไม่รู้เอาเบอร์โทรศูนย์สองของใครอะไรยังไงนะครับ
ใครตกเป็นเหยื่อเพิ่มเติมได้สพโพธารามนะครับ ใช่ค่ะ